ต่อกันที่เรื่องราวของคู่เพื่อนซีที่หลายคนลุ้นให้เป็นคู่จิ้นคู่จริงกันซะเหลือเกิน
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังลุ้นคู่นี้และกำลังจิ้นนะมีเฮอย่างแน่นอนค่ะ
ฟินกันได้เลยนะคะเพราะว่าคู่นี้เขากำลังจะโคจรมาพบกันในมิวสิกวีดีโอ

กลายเป็นคู่จิ้นอีกคู่ที่แฟนคลับเชียร์ให้กลายเป็นคู่จริงนอกจอ
แต่ดูเหมือนแฟนก็คงฟินได้แค่เท่านี้
เพราะบอยพิษณุประกาศชัดว่ามีหวานใจตัวจริงที่คบหาดูใจมานาน แปด ปีแล้ว
ส่วนความสัมพันธ์กับดีเจสุดแซ่บต้นหอมสกุลตลาก็ยืนยันเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น
โดยนักร้องหนุ่มเผยว่ารู้สึกดีใจเพราะเข้าขากันดีอยู่แล้ว
พร้อมยืนยันไม่หวั่นว่าหวานใจตัวจริงจะเข้าใจผิดค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะระหว่างณเดชน์กับยาย่าก็มีบอยหอมนี่แหละครับผม อันนี้งานมโนก็ต้องมี ก็มีครับก็มีกลุ่มใหญ่ๆเหมือนกันครับที่แบบว่าจิ้นเราสองคนอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้ว เอ็ม วี เนี้ยผมว่าน่าจะน่าจะมีคนที่แบบจิ้นบอยหอมแอบแอบดูอยู่เขา
คงฟินจิกหมอนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มี love scene ก็ต้องคือจริง ๆ แล้วมัน
ค่อนข้างดราม่าพอสมควรนะครับมันจะไม่มี comedy เหมือนชีวิตจริงที่
กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมต้องห้ามเขาเรื่องของความ ผมต้องห้ามห้ามด้วยว่าเฮ้ย ไม่ได้นะอย่าคิดเกินเพื่อน
ริงคือ คือเราต้องระวังตัวพี่หอมมากกว่า เออเราต้องระวังใจเขามากกว่าใจเรา
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ได้อัปเดตเรื่องความรัก
โดยเผยว่าวางแผนเรื่องสละโสดไว้แล้วแต่ยังไม่อยากระบุเวลา
ตอนนี้อยากเร่งเมคมันนี่สร้างความมั่นคงให้ชีวิตก่อน
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวไม่หวานออกสื่อเป็นเพราะเขินมากกว่า
ไม่ใช่ต้องการจะปิดบังเรื่องหวานใจค่ะ
ไม่อยากจะตัดสินใจเลยว่าจะปีไหนอะไรอย่างนี้
อยู่ที่ความพร้อมและมันใช่แบบช่วงเวลาแล้วอะไรอย่างนี้มากกว่า
เร็วนี้นะผมก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่แต่ก็คงเร็วนี้แหละ
หนี้สินเยอะมากอยากให้ปลดหนี้ปลดสินก่อน
แล้วค่อยแบบเออค่อยเป็นเรื่องเป็นราว
ค่อยร่วมหอโรงกันไปแต่อันนี้คือแบบว่า
ยังหนี้สินเยอะอยู่อยากจะทำให้ตัวเองแบบมั่นคงกว่านี้ก่อนอะไรอย่างนี้

ก็คงต้องรอแหละคงต้องรอแหละเพราะแบบว่าผมก็เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาทวงถามเท่าไหร่นักอะไรอย่างนี้
เหมือนเห็นแก่ตัวนะแต่คือเรามีมันเหมือนมีอะไรนิดนึงแค่นั้นเอง
มันคือวันที่พร้อมที่ใช่นั่นเองครับ